ขอแสดงความยินดีแต่คุณแม่ป้ายแดงหมาดเลยนะคุณเอมมี่มรกฏนั่นเองนะคะ
นี่ก็ได้ควงคุณสามีคุณเจมส์นะคะก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันนะคะ
เผยถึงความรู้สึกค่ะว่าโอ้ดีใจขนาดไหนที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกนะคะ
ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันนะคะ ก็เปิดเผยถึงความรู้สึกค่ะ
ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มรูปแบบแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นนะที่จะได้เห็นหน้าลูกชาย
เนื่องจากอะไรรู้ไหมเพราะว่าลุ้นมาตลอดเลยเพราะว่าน้องคลอดก่อนกำหนด
พี่ตื่นเต้นเพราะว่าพี่ห่วงมี่ด้วยไงหมอบอกมี่มีโอกาสที่จะคือไม่รู้เลือดไหล
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเลือดไหลขนาดไหนก็ ทางนึงก็ห่วงมี่ทางนึงก็หันไปดูลูกดูลูกได้แวบเดียวครับ
อุ้มผ่านได้ยินเสียงร้องก็ happy